เหตุบ้านใกล้เรือนเคียงนะแล้วก็คนในชุมชนเดียวกัน
แต่มาก่อเหตุฟันคอของคุณตาวัยหกสิบห้าปีโอ้โหเป็นแผลเวอะหวะเลยนะฮะ
นี้หวาดเสียวมากจริงคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุด้วย
เดี๋ยวจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแต่ว่าให้ดูแผลก่อน
สภาพรอยที่คุณตาวัยหกสิบห้าปีโดนฟันเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นแผลเวอะเลยค่ะ
นี่ตอนที่หน่วยกู้ภัยไปถึงนะคะไปช่วยเหลือคุณตาเนี่ยดูสิ

ใช่ค่ะคุณตาสละพรมคล้ายอายุหกสิบห้าปีเนี่ย
โดนฟันที่คอด้านขวาเป็นแผลห้ารอยแล้วก็มีสามรอยนะ
มันลึกมากลึกไปถึงเส้นเอ็นเลยค่ะคุณผู้ชม
เสียเลือดเยอะมากเห็นไหมคะรอยเลือดเป็นทางยาวเลย
พอกู้ภัยไปถึงก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานที่อำเภอสรรคบุรีที่ชัยนาธนะคะ
ในที่เกิดเหตุตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เจอเป็นปลอกมีดเหน็บหนึ่งปลอก
แล้วก็มีดที่ใช้ในการก่อเหตุ

ตัวนายรมหรือว่านายพัชระเจียบเจียมพลับอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะ
เขาเอาติดตัวไปด้วยตอนที่หลบหนี

แล้วพ่อของนายรมเนี่ยเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์
พาตัวนายรมออกจากที่เกิดเหตุ
ทีนี้ หลังจากนั้นค่ะตัวผู้ก่อเหตุเองเขาก็ประสาน
ให้ญาติประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

พอมอบตัวแล้วเบื้องต้นก็ให้การรับสารภาพนะคะ
สาเหตุที่ต้องไปฟันคุณตาสละขนาดนั้นเนี่ย
เจ้าตัวคนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาไม่พอใจ
มาจากการกระทบกระทั่งกันเรื่องเกี่ยวกับ
การผ่านเข้าออกที่ดินของนายสละ
ไปยังที่ดินของตัวนายรมผู้ก่อเหตุ
ซึ่งที่ดินของเขาเป็นที่ตาบอดด้านใน
ทีนี้ฝั่งนายสละเนี่ยไม่พอใจที่ทางตัวนายรม
ผู้ก่อเหตุกับพ่อผ่านที่ดินของนายสละที่อยู่ด้านหน้า
ทีนี้ตัวนายสละเขาก็เลยทะเลาะกับพ่อของผู้ก่อเหตุ
ผลักพ่อผู้ก่อเหตุล้มสองครั้ง
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ทนไม่ไหวสิคะ

เลยเอามีดกระหน่ำฟันแบบไม่ได้นับ
หลังจากนั้นก็เอามีดไปด้วยแล้วก็หลบหนีไปตั้งหลักนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาค่ะ
ว่าในรมทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

รวมถึงน่าจะเพิ่มข้อหาพยายามฆ่า
ถ้าเกิดว่าสอบแล้วพบพฤติกรรมเข้าข่าย
เจตนาเอาชีวิตนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชม
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ไปดูซิมีใครอยู่ไหมจะเจอพ่อไหม

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงว่ามาจากอะไรกันแน่
แต่รู้ว่าในรมเนี่ยเขาไม่ปกติ
เขาต้องกินยาของศูนย์จิตเวท
แล้วนายรมเนี่ยเขาจะอยู่กับพ่อ
นิสัยใจคอเนี่ยนะก็ไม่เคยทะเลาะกับใครหรอก
แต่เวลาที่กินเหล้ามาเนี่ยโอ้ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์
ก็จะพูดจากระโชกโหกหากจะโผงผาง
ก็จะผิดใจกับครอบครัวของฝั่ง คุณตาสละเป็นประจำ
แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครจริงจังสักครั้งนะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางเพื่อนบ้านเนี่ย
ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรามา
ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะเราก็ไปสอบถามมาเพิ่มเติมเหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขออนุมัติศาลฝากขัง
ภายในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วย
สำหรับอาการของคุณตาสละที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้

แต่ว่าแผลอย่างที่บอกว่ามีอยู่สามแผลที่มันลึกไปถึงเส้นเอ็น
ทีมแพทย์เขาจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ป้องกันเรื่องของการติดเชื้อด้วยนะคะ ครับ